คุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยใกล้จะเข้าสู่วันหยุดยาวแล้ว
หลายคนวางพงวางแพลนกันไปเที่ยว
รวมไปถึงสาวใหม่ดาวิกาด้วยเหมือนกัน

ดาวินักท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชม
เอาตัวเองไปอยู่กับสถานที่สวยงามอยู่ตลอดเลย

คือถ้าใครติดตามชีวิตของใหม่ผ่านทางไอจีส่วนตัว
จะเห็นได้เลยว่าชีพจรลงเท้าจริง
ซึ่งหลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้น

จะเห็นได้เลยว่าสาวใหม่เขาตลอดทัวร์ทั้งเหนือทั้งใต้

ภูเขาทะเลน้ำตกที่ไหนว่าสวยใหม่จัดไปค่ะ

ล่าสุดพี่แจ๊คมีโอกาสเจอสาวใหม่

ชอบเที่ยวขนาดนี้พรีเซนเตอร์การท่องเที่ยว

เออเอาไปฟังเสียงจ้ะ

อ่าเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้
เที่ยวแล้วไปแม่ห้องศรค่ะ
แล้วก็ไปเขาใหญ่แล้วก็ไปทะเล
แต่ใหม่เที่ยวเพราะว่าใหม่ตุนไว้ก่อนไง

การท่องเที่ยว ต้องเข้าใหม่แล้วไหมอะ มงลงไปเลยค่ะ เขาชอบเที่ยวนะแล้วแต่ละแต่แต่ละที่เที่ยวที่เขาไปเนี่ย

เหมือนน้องใหม่กันไปเลยนะคะน่ารัก
น้องใหม่เคยให้สัมภาษณ์นะคะว่าที่ชอบไปเที่ยว
ตามธรรมชาติเพราะว่าเป็นการผ่อนคลาย

พอไปเจอธรรมชาติเจอทะเลต้นไม้เนี่ย
ทุกอย่างคลี่คลายไปหมดเลยสุด ยอด อืม ได้เลยค่ะ พร้อมจะไปมากเลย อ๋อนี่พี่แจ๊คก็เครียดอยู่ช่วงนี้ช่างฟังไปเที่ยวบ้างไหม อะถ้าพร้อมแล้วนะคะ